ว่ากันที่เรื่องของความรักที่มันไม่ลงรอยกันหน่อยคุณผู้ชม
ข่าวแรกเนี่ยสามคนนะ
ฝ่ายผู้หญิงเป็นน้องนักศึกษาไปฝึกงานที่สำนักงานศาสดี
แล้วก็ไปเจอกันกับทหารที่เป็นคนฝึกงานให้
แล้วเหมือนไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันคบกันนะฮะ
แต่ทหารไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้มีแฟนอยู่แล้ว

เอาปืนจ่อยิงฝ่ายผู้ชายเสียชีวิต
ส่วนผู้หญิงนั้นบาดเจ็บสาหัสเลยคุณผู้ชม
นะฮะไปดูเหตุการณ์นี้กันหน่อยคุณผู้ชม
เป็นเรื่องราวความรักที่เหตุการณ์นี้มีความสูญเสียเกิดขึ้น

เป็นทหารประจำสำนักงานศาสดีจังหวัดศรีสะเกดนะฮะจับไปสอบปากคำ
หลังก่อเหตุยิงนายเจษดาทองทรายหรือว่าในแบงค์อายุ ยี่สิบสี่ ปีเสียชีวิต
แล้วก็นางสาวกันนิกาผลยะมามหรือว่าส้มอายุยี่สิบปี
คนนี้ก็บาดเจ็บสาหัสนะครับ
นายชายาทองทรายซึ่งเป็นพ่อของนายเจษฎาผู้เสียชีวิตเนี่ยอยู่ในเหตุการณ์ด้วย
บอกว่าก่อนเกิดเหตุนะฮะนายทหารคนนี้จ่าสิบเอกฮารินเนี่ยเดินเข้ามานะฮะ
พ่อถามว่าเอามาหาใครอะอ๋อมาหาส้มก็คือมาหาลูกเขาอะนะ
แล้วก็เดินไปที่ห้องไปเคาะประตูเรียกนะคนในห้องก็ออกมาก็คือส้มกับแฟน
ออกมาคุยเขายืนคุยกันสามคนสักพักหนึ่งเหมือนตกลงอะไรกันบางอย่างนะฮะ
จากนั้นนะฮะจ่าสิบเอกฮารินเดินไปแล้วย้อนกลับมาใหม่
แล้วเปิดประตูเข้าไปไม่พูดครั้งที่สองนี้ไม่พูดแล้ว
เอาปืนยิงใส่ทั้งสองคนล้มลงแล้วเขาก็หลบหนีไปครับ
แล้วก็ภายหลังเนี่ยฝ่ายผู้ชายก็เสียชีวิต
นะครับขณะที่นางบัวทองซึ่งเป็นป้าของผู้เสียชีวิตก็บอกว่า
คือตอนคนก่อเหตุเข้ามาเนี่ยไม่คิดเลยว่าจะมายิงนะ
ยิ้มเข้ามานะดูอารมณ์ดีแบบดูเป็นมิตรนะฮะ
แล้วไม่คิดว่าจะมาก่อเหตุมีโดนยิงเสียชีวิตแล้วก็บาดเจ็บแบบนี้นะฮะ
เอาไปฟังเสียงป้าของผู้ตายครับ
มันมาถามมันก็ยิ้มนะมันเข้ามาตอนแรก มันยิ้ม ถามแล้วมันก็ยิ้ม
มันก็เดินเข้าไปในห้องพอเสียงปืนดัง
พ่อแม่งบอกว่าโอ้ลูกกูตายมึงยิงลูกกูเหรอ
ลูกชายบอกว่ามึงยิงมึงยิงนอกกูเหรอ
พวกจะวิ่งตามพอดีมันมียิงปืนสาดเขาก็หลบ
รถมาจอดตรงนี้กินอยู่ตรงนี้ ในส่วนของฝ่ายผู้ชายที่โดนยิง
คุณผู้ชมเขาโดนยิงที่หน้าอกซ้ายตัดคู่หัวใจเลย
นะแล้วก็เสียชีวิตนี่ภาพนี้คือคุณเจษดานะครับนะฮะ
ส่วนส้มเนี่ยถูกยิงที่ไทยทอยบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
ตำรวจก็จับตัวผู้ก่อเหตุได้เขาก็หนีไปอยู่ที่ฝั่งตรงข้ามของสถานีรถไฟ
หนองแวงที่อำเภอเมืองศรีสะเกดนะฮะทีนี้แม่ของผู้ตายชื่อว่านางทองจันท
บอกว่าลูกชายเนี่ยเรียนจบแล้วนะกำลังรอรับปริญญาทำงานไปด้วยนะฮะ
แล้วก็รอรับปริญญาไปด้วยส่วนน้องส้มเนี่ยคบกันมาตั้งแต่เรียนมัธยมอะคุณ
อืมนะพักหลังก็ไม่เคยเห็นเขาทะเลาะอะไรกันนะก็ปกติดีส่วนคนก่อเหตุเนี่ย
แม่เขาบอกว่าเคยเห็นว่าทหารคนนี้มากินข้าวที่บ้านแล้วรู้ว่าฝึกงานกับลูกสาวเขาอยู่
เพราะว่าช่วงที่มหาวิทยาลัยปิดเนี่ยมันมีช่วงของโควิดเนี่ยน้องส้มผู้หญิงไปทำงาน
ไปทำงานพิเศษที่สำนักงานศัสดีที่ในตัวจังหวัดที่เดียวกันกับที่ผู้ก่อเหตุเขาทำงานอยู่
วันที่ผู้ก่อเหตุมากินข้าวแม่ก็เอ้ยฝากน้องหน่อยนะรับน้องเข้าทำงานหน่อยเด้อ
อะไรอย่างนี้ก็บอกก็บอกทหารคนนั้นไปนะไม่คิดเลยว่าตัวเขาจะย้อนกลับมายิงลูกชาย
แล้วก็น้องส้มได้ลงคอนะฮะคดีนี้พนักงานสอบสวนแจ้งข้อหาจ่าสิบเอกฮารินไปฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และพยายามฆ่าแล้วก็พกพาอาวุธปืนไปในเมืองหมู่บ้านหรือทางสาธารณะโดยไม่มีเหตุอันควร
แต่ยังปฏิเสธข้อหาการฆ่าผู้อื่นและพยายามฆ่า
มูลเหตุจงใจก็คือว่าเขาไปมีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันกับฝ่ายผู้หญิง
ตอนฝึกงานกันก็ไปเช่าห้องด้วยกันผู้หญิงก็จะกลับมาบ้านศุกร์เสาร์อาทิตย์
แล้วมาทราบที่หลังว่าผู้หญิงมีแฟนอยู่แล้วก็เลยโมโหโกรธขึ้นมาหึงหวงอะไรประมาณนั้นนะฮะ
ด้วยความที่ผู้ต้องหาเป็นทหารตำรวจก็ต้องส่งตัวผู้ต้องหาไปฝากขังที่สารทหารจังหวัดสุรินทร์
แล้วก็จะมีการนัดสอบปากคำต่อหน้านายทหารพระธรรมนุนต่อไป
ขณะที่พ่อของผู้เสียชีวิตเองก็วอนให้ตำรวจให้ความเป็นธรรมด้วย
เพราะกังวลว่าคนร้ายจะได้รับการประกันตัวเพราะว่าเป็นคนมีสีมีเส้นสายเป็นทหารด้วย
แล้วก็จะย้อนกลับมาทำร้ายคนในครอบครัวอีกเพราะว่ามีพยานที่เห็นเหตุการณ์ด้วย